จากเหตุการณ์ที่มีพลทหารถูกทำร้ายร่างกายในค่ายทหารจนเสียชีวิต
ล่าสุดหลานสาวออกมาเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีกับทหารทั้งแปดนายด้วย
รวมทั้งให้มีการถอดยศทหารสิบนายคุณผู้ชมที่มีการไปทำร้ายน้าชายของตนเองจนเสียชีวิตด้วยครับ
นางสาวนริสลาวัลแก้วนพรัฐเป็นหลานสาวของพลทหารวิเชียนเผือกสม
ที่ถูกทำโทษระหว่างการฝึกทหารใหม่และเสียชีวิตในค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์

เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
เพื่อดำเนินคดีกับตำรวจแปดนาย
เขาบอกว่าตำรวจแปดนายนี้เข้าไปจับคุมเธอที่ทำงานเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยไม่แสดงบัตรประจำตัวไม่แสดงตัว
แล้วก็ขอให้ดำเนินการต่อหน้าสาธารณชน
เพราะว่าเธอนั้นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะครับ
ซึ่งนางสาวนริสราวัลนั้นยืนยันว่าข้อหามินประมาทเจ้าหน้าที่ทหาร
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์จากการโพสต์ข้อมูล
เกี่ยวกับการซ้อมทรมานน้าชายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
มีทหารนายหนึ่งครับเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบานมักกษัน
โดยเธอไม่เคยได้รับหมายเรียกจากตำรวจแต่อย่างใด
กระทั่งสุดท้ายถูกเข้าไปจับกลุ่มตัว
และส่งตัวไปที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอเมืองนราธิวาส
โดยนางสาวนริสลาวัลมองว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม
ร้องขอให้ดำเนินการถอดยศทหารสิบนาย

ซึ่งตอนนี้เก้านายอยู่ระหว่างการถูกพักราชการ
ส่วนอีกหนึ่งนายตำแหน่งครูฝึกจะมีการร้องขอให้สั่งพักราชการด้วยครับ